ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะที่สมุทรปราการนะคะ
มีชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาก็ถ่ายเอาไว้เพราะเขาบอกว่าพฤติกรรมมันแปลกมาก
เหมือนกับไปแอบทำกิจกรรมรับน้องกันมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องเห็นไหมคะ
ก็จะมีคล้ายกับรุ่นพี่สี่คนแล้วก็มีหนึ่งในนั้นใส่เสื้อของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัด
รุ่นน้องสี่คนเนี่ยค่ะตามคลิปเลยเหมือนกับถูกบังคับให้ถอดเสื้อ
เออแล้วรุ่นพี่เอาเทียนไปจุด หยดน้ำตาเทียนลงบนแผ่นหลัง
นี่แบบนี้นี่นะคะหยดน้ำตาเทียนลงบนแผ่นหลัง แล้วเนี่ยจุดไฟเห็นไหมคะ
แล้วบังคับให้วิทพื้นด้วย นี่
ยังไม่หมดแค่นี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปเรื่อยนะ
ชาวบ้านก็แอบถ่ายเอาไว้เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ตอกไข่ดิบใส่ปาก แล้ว ให้คายใส่ปากเพื่อนต่อต่อกัน

นี่เขาไม่ได้ป้องกันโควิดกันอยู่เหรอคะคุณ
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาทำแบบนี้
นี่เป็นกิจกรรมรับน้องจริงไหม

มีการใช้สีสเปรย์

เผาขนที่อวัยวะเพศ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ท้ายซอยหนามแดงบางพลีซอย๑๔
ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่รกร้าง

ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
สัปดาห์ก่อนก็มีลักษณะคล้ายกับ
แอบทำกิจกรรมรับน้องในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ

แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ